ภูมิอากาศมีส่วนสำคัญต่อผู้คนในท้องถิ่นนั้นๆที่จะต้องคิดรูปแบบบ้านเรือนเครื่องนุ่งห่มรวมถึงเครื่องใช้สอยให้เหมาะสมแก่การดำรงชีวิต
ประเทศไทยตั้งอยู่ในเขตร้อนไม่มีภัยธรรมชาติรุนแรงเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มจึงบางและมีสีสันสดใส
หากจะมีการใช้ผ้าทึบเช่นมุ้งของลาวโซ่งหรือไทยทรงดำก็เป็นเพราะความเคยชินที่เคยมีถิ่นที่อยู่ในบริเวณภูเขาที่หนาวเย็นเช่นในเวียดนามเหนือมาก่อน
บ้านเรือนแต่ดั้งเดิมมีใต้ถุนสูงไม่เน้นผนังหรือกำแพงแต่เน้นหลังคาที่มีชายคลุมลงมามากเพื่อให้กันแดดกันฝนได้ดี
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน